มีงานเข้ามีงานเข้า งานเข้า

เข้าไปที่นางเอกโบเมลดาก่อน

ขอถามไปถึงแฟนเธอนะโบ

คือประเด็นคือมันมีแฟนคลับคนนึง

แล้วอเล็กเนี่ยไม่ให้จับมือ

ก็ยิ้มแย้มนะบอกเออมือเปียกอยู่มือเปียกอยู่

อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมค่ะมันเป็นภาพจังหวะที่
แฟนคลับเขาไปยืนรออเล็กกำลังจะเดินขึ้นเวที

ก็ขอจับมือแต่ว่าอเล็กปฏิเสธ

บอกว่ามือเปียกอยู่ขอไม่จับนะครับ

งานนี้ค่ะโบก็รีบตอบให้เลย

ไม่น่าใช่นะอเล็กไม่ใช่คนหญิง

อาจจะเพิ่งออกไปจากห้องน้ำก็ได้คุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องโบ
พูดถึงแฟน
ถ้าอเล็กหญิงทั้งวงการคงหญิงมากแล้วมั้ง
หนูว่าอเล็กไม่น่าจะหญิงอะค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เขาก็หวังดีด้วยว่า

พี่คนสวยคนนั้นเลอะเทอะมืออะไรอย่างนี้

มือนกัน เอาเป็นว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปตัดสินอเล็กจากคลิปสั้นๆนะคะเออนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ฟังแล้วฮาค่ะ
จากสาวโบเมลดานี่นะเขารับบทเป็นนางเอกใช่ไหมแล้วก็เป็นนักร้องด้วย
เตรียมฉลอง ยี่สิบ ล้านวิวใช่ไหมแฟนผมน่ารักจังเลยครับล่าสุดในงานเปิดต้นคริสต์มาสที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมใครจะไปรู้ว่าสาวโบเขารับบทนางบนอีกด้วยอะนางบนคือยังไงนางเอกคนนี้จ้างคุ้มมาก
บอกว่าถ้าฝนไม่ตกนะเจ้าคะสาธุเลยเดี๋ยวหนูจะเอาไข่ต้มร้อยฟองมาถวาย
เออเป็นไงจัดงานยิ่งใหญ่ไปเลยฝนไม่ตกคุณผู้ชม
ก่อนงานเริ่มนิดเดียวเนี่ยฝนหยุดตามที่สาวโบขอเอาไว้

หยุดตกตอนร้องไช่นะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะถวายไข่ต้มห้าสิบฟอง
งั้นร้อยฟองมาเลยเจ้าค่ะตอนที่ยังมีโบยืนอยู่หยุดเลยนะเจ้าค่ะแต่ถ้าคนอื่นขึ้นตกมาเลยก็ได้
แหมบนตั้งร้อยฟองก็กะจะไม่เผื่อไปถึงคนอื่นเลยหรือไงให้บอกว่าถ้าคนอื่นขึ้นให้ตกได้

เออแต่ว่าเรื่องจริงคุณผู้ชมไปงานวันนั้นแหละ
ปรากฏว่าน้องที่จะขึ้นร้องต่อคือโบร้องเสร็จแล้วมาสัมภาษณ์สื่อใช่ไหมคุณผู้ชม
ปรากฏว่าน้องที่ขึ้นร้องต่อร้องไม่ได้ฝนมันตกลงมาเลย
ของเขาแรงเหมือนกัน คราวหน้าน้องโบต้องบนแล้วก็บอกว่าเผื่อจนจบงานนะเจ้าที่จ๋า ลอง
จากนี้นิดนึงนะคะมีเรื่องของเพจทวงคืน
มันมีเยอะใช่ไหมพระองค์พระเอกเนี่ยคู่ไหนที่เขามาคบกันเนี่ย
เอฟ ซี เขาจะตั้งป้อมเป็นเพจทวงคืนเลย จะมีบ้างไหมเราก็ถามว่าจะมีทวงคืนโบเมดาบ้างเปล่า
หรือว่าทวงคืนอเล็กบ้างเปล่ายังไงนะคะน้องโบก็บอกว่าก็คงมีอะพี่
แต่คงไม่ได้ทวงคืนหนูทวงคืนอเล็ก เพราะว่าหนูก็คือแซ่บ
ก็แซ่บของหนูอยู่แล้วแต่ว่าเอ็นดูโบนะบอกว่าอย่าเพิ่งทวงหนูเลยหนูเพิ่งเริ่มต้น
เอ็นดูนะคะ แต่เราเชื่อว่าเพจทวงคืนทำลักษณะขำๆซะมากกว่า